ความคืบหน้าเหตุการณ์ฆ่าโหดสี่ศพที่สุราษฎร์ธานีครับ
หลังจากเมื่อวานนี้คนตายสี่คนนี้ก็มีทั้งเครือญาติกัน
รู้จักกันแล้วก็เป็นคนร้ายด้วยหนึ่งในนั้น
ไปดูภาพล่าสุดครับนี่คือภาพวงจรปิดบ้านผู้ใหญ่รงค์ครับ
ดูนะฮะ จะเห็นว่าคนร้ายมีไม่ต่ำกว่า สาม คนครับ ค่ะ
ขับรถคันสีเทาเป็นรถเก๋งมาจอดหน้าบ้านแล้วถือปืนเข้ามา
มือปืนคนหนึ่งวิ่งเข้ามาแล้วยิงถล่มเข้าไปในตัวบ้าน
แล้วยิงไปที่ชั้นสองของตัวบ้าน ตอนแรกยิงเข้าไปในตัวบ้านเสร็จแล้ว
ยิงขึ้นไปที่ชั้นสองด้วยครับ มีคนตายทั้งหมดสี่คน
เหตุการณ์นี้ หนึ่งในสี่เป็นผู้ร่วมก่อเหตุด้วยครับ
ย้อนเหตุการณ์เมื่อวานเกิดขึ้นช่วงเย็นครับ
คนร้ายใช้อาวุธสงครามยิงถล่มบ้านของนายธรรมรงค์นินนิยมอายุ หกสิบ ปี
ชาวบ้านเรียกว่าผู้ใหญ่รงค์เป็นอดีตผู้ใหญ่บ้านครับ
บ้านตั้งอยู่ในสวนปาล์มนี่นะฮะในพื้นที่ตำบลกะเปา
ตกเกลื่อนทั้งในบ้านหน้าบ้านไม่ต่ำกว่าร้อยปลอกแล้วมีคนตายสี่ศพ
นี่คือหลักฐานเด็ดภาพวงจรปิดวินาทีที่คนก่อเหตุ
ถือปืนอาวุธสงครามมาแล้วกราดยิงนะฮะ
หลังจากที่เขากราดยิงเข้าไปในตัวบ้านและยิงขึ้นชั้นสองของบ้านเสร็จเรียบร้อยแล้ว
สิ้นเสียงปืนครับตรวจสอบพบศพสี่ศพด้วยกัน
ศพแรก นางนินทิพย์ปานคเชน หรือว่านางแตง
ศพนี้ไปเจอร่างนอนตายอยู่ข้างโอ่งน้ำหน้าบ้านครับ
อายุ สี่สิบเก้า ปีเป็นเมียคนปัจจุบันของผู้ใหญ่รงค์เป็นเจ้าของบ้าน
ศพที่สองคือร่างของผู้ใหญ่รงค์ครับ ซึ่งเป็นเจ้าของบ้านถูกยิงตามร่างกาย
พบว่าตายอยู่บนเตียงนอนที่ชั้นสอง
ศพที่สาม นายพรศักดิ์ชูเพชรหรือว่าผู้ใหญ่เกราะอายุห้าสิบหกปี
เป็นอดีตผู้ใหญ่บ้านอีกหมู่บ้านหนึ่ง
พบร่างถูกยิงตายตรงราวตากผ้าในห้องชั้นล่างของตัวบ้าน
ศพที่สี่เมื่อวานที่บอกว่าทราบชื่อว่าเป็นในวัด

นายธรรมรัฐวิเชียนหรือในวัดอายุ สี่สิบ
ถูกยิงตายบริเวณข้างบันได
และคนนี้แหละฮะในวัดคนนี้เป็นหนึ่งในฝ่ายร่วมก่อเหตุ

เจ้าหน้าที่พิสูจน์หลักฐานตรวจสอบบ้านหลังที่เกิดเหตุอีกครั้ง
พบร่องรอยถูกกระสุนยิงกราด
จนกระจกหน้าต่างแตกทั้งชั้นล่างชั้นบน
กระบะที่จอดอยู่ในบ้านก็เสียหาย
ปลอกกระสุนปืนที่พบคาดว่ามีการใช้ปืนสามชนิด
รอบบ้านมีการติดกล้องวงจรปิดเอาไว้ สี่ถึงห้า ตัว
เมื่อกี้นี้เราก็เลยจะได้เห็นภาพหลักฐานเด็ด
ก็คือวินาทีที่คนก่อเหตุนั้นถือปืนเข้ามา

เนี่ย ภาพจากวงจรปิดที่ติดตั้งเอาไว้

ผู้บัญชาการตำรวจภูทรภาคแปดบอกว่า
ตรวจสอบกล้องวงจรปิดพบผู้ต้องสงสัย
หนึ่งในนั้นคือดาบตำรวจอัธพรวิเชียน
เป็นผู้บังคับหมู่งานป้องกันปราบปราม
สภ.คีรีรัฐนิคม ผู้ชายคนนี้ครับ
ช่วยราชการสืบภาคแปดและมีศักดิ์เป็นลูกเขยของผู้ใหญ่รงค์
มีศักดิ์เป็นลูกเขยผู้ใหญ่ลงนะฮะ ค่ะ
และเป็นน้องชายของนายธรรมรัฐวิเชียร
หรือว่าในวัด ที่พบกลายเป็นศพด้วย

ปรากฏว่าขับรถเก๋งคันสีเทามากันสี่คนครับ
ซึ่งคนขับตอนนี้ยังไม่ระบุยืนยันว่าเป็นใคร

เบาะข้างคนขับคือนายมานพว่างงาน
แล้วเบาะด้านหลังคือนายธรรมรัฐวิเชียนหรือว่าในวัด
และเบาะด้านหลังคนขับที่นั่งก็คือดาบตำรวจอรรถพรวิเชียร
จำลองภาพเหตุการณ์บนรถคันที่มาก่อเหตุ
นี่คือขามานะครับมากันสี่คน

แต่พิกัดจุดที่นั่งตามรายชื่อที่เห็นหน้าจอนี้ครับ
หลังเกิดเหตุดาบตำรวจอรรถพรใช้รถเก๋งสีบรอนเทาหลบหนีไปครับ
คนที่เข้าไปก่อเหตุเนี่ยนะฮะ
นั่งตำแหน่งเดิมยกเว้นนายธรรมรัฐ
ข้างกับดาบตำรวจอรรถพร แต่ปรากฏว่าถูกยิงตายซะก่อน
ตอนที่หลบหนีกันนายธรรมรัฐก็เลยไม่ได้ขึ้นไปบนรถด้วย
เพราะโดนยิงไปแล้วตอนนี้อยู่ระหว่างการเร่งจับกลุ่มตัวนะ
ฮะ ตำรวจบอกว่าต้องใช้ความระมัดระวังเพราะยัง
มีอาวุธสงครามติดตัวไปด้วยสำหรับกลุ่มคนที่ก่อเหตุ ผู้การ
ภาคแปดให้ข้อมูลบอกว่าก่อนเกิดเหตุครับผู้ใหญ่รงค์กับผู้
ใหญ่เกราะเขาคุยหารือกันอยู่ในบ้าน แล้วตอนนั้นนางนินทิพย์
ซึ่งเป็นเมียคนปัจจุบันของผู้ใหญ่รงค์เนี่ยนั่งเล่นอยู่ที่
สาลาหน้าบ้านใกล้ๆกันกับจุดที่พบกลายเป็นศพข้างโอ่งน้ำนั่น

ดาบตำรวจอธพร ลูกเขยของผู้ใหญ่รงค์ แล้วก็พี่ชายก็คือ
พูดคุยเจรจาเนื่องจากว่า พ่อตาพยายามจะให้ลูกเขยคนนี้ หย่า
กับลูกสาว ลูกสาวผู้ใหญ่ลงนะครับเป็นเมียของดาบตำรวจ
อรรถพร พ่อตาไม่ปลื้มอยากจะให้หย่ากันซะ ดาบตำรวจอรรถพร ค่ะ
ก็เลยจะขอไปคุยไปเคลียร์แล้วก็พาพี่ชายไปด้วยนะฮะทำไม
ต้องให้หย่าด้วยอะพ่อ แต่เจรจาไม่ลงตัวครับดาบตำรวจอรรถพร อืม
คงส่งสัญญาณเริ่มยิงอะ ทำให้นางนินทิพย์ซึ่งเขานั่งอยู่ที่
สาราหน้าบ้าน เขาเห็นท่าไม่ดีแล้ววิ่งหนีจากศาลาไปที่
บริเวณโอ่งน้ำถูกยิงตายข้างโอ่งน้ำหน้าบ้านทันทีครับ ศพ
แรก ต่อมานายธรรมรัฐหรือว่าในวัดถือปืนเข้าไปภายในบ้าน
แล้วไปยิงผู้ใหญ่เกราะนั่งอยู่ในบ้านพอดี ตายเป็นศพที่สอง
และนายธรรมรัฐพี่ชายของดาบตำรวจอธพรเนี่ยมีการดวล
ปืนกันกับผู้ใหญ่รงค์บริเวณบันไดบ้าน แต่พลาดท่าโดนผู้
ใหญ่รงค์เนี่ยใช้ปืนลูกซองยิงมาจากชั้นสอง เจาะเข้าไปที่ร่าง
นายธรรมรัตน์หรือในวัดตายอยู่ข้างบันได ศพที่สามครับ และ
คาดว่าจังหวะนั้นดาบตำรวจอธพรซึ่งเป็นลูกเขยของผู้
ใหญ่รงค์เนี่ยพอเห็นท่าไม่ดีปั๊บบุกขึ้นไปเองครับบุกไป
กลายเป็นศพที่สี่แล้วก็หลบหนีไปโดยใช้รถเก๋งครับ
ดาบตำรวจ อัตภพรเนี่ย หย่าร้างกับภรรยามาเมื่อปลายปี ตุลาปีหกห้า
นะครับส่วนคุณพนิดาหรือตั๊กเนี่ยบุตรสาวคนเดียว
ของ คุณธรรมรงค์เนี่ยนะครับก็หย่าร้างกับสามีมาเมื่อกลางปีหกห้า
นะครับทั้งสองเนี่ยก็มาอยู่กินกันสามีในฐานะสามีภรรยา
แล้วก็จดทะเบียนสมรสกัน นะครับแต่ว่าทางท่านทางนายธรรม
ลงเนี่ยค่อนข้างรังเกียจนะครับเนื่องจากดาบอัตภพรเนี่ยเป็น
ตำรวจและมีฐานะที่ด้อยกว่า นะครับก็พยายามบอกให้ทาง
คุณพนิดาเนี่ยหรือตั๊กเนี่ยอย่าล้างระหว่างเข้าไปพูดคุย
กันเนี่ยโดยที่ทางดาบตำรวจอัตภพรเนี่ยก็พาพี่ชายไป
ด้วย นะครับก็คือคุณธรรมรัฐ นะครับก็เกิดการใช้อาวุธปืน
ยิงกัน จากการตรวจสอบอาวุธปืนที่ดาบตำรวจอรรถพรใช้พบ
ว่าคือปืนกลยาวครับและกำลังตรวจสอบว่าเบิกมาจากโรง
พักหรือเปล่า สองกระบอกฮะ ปมสังหารในครั้งนี้อยู่ ค่ะ
ระหว่างการรวบรวมข้อมูลนะครับว่าเป็นความขัดแย้งเรื่องที่
ว่าโมโหที่พ่อตาจะให้หย่ากับเมีย หรือ มีข้อมูลบอกอืม
ว่าขัดแย้งเรื่องของที่ดินมรดกด้วยครับคือผู้ตายเนี่ย
ผู้ใหญ่รงค์เห็นเขาบอกว่ามีที่ดินเยอะเป็น สวนยาง ค่ะ
สวนปาล์มเนี่ยกว่าร้อยไร่นะครับแล้วก็เป็นคนใจดีเป็นที่
รักษ์ของชาวบ้านแบ่งที่ดินบางส่วนเนี่ยเอาไปทำที่พัก
ผ่อนเป็นที่ท่องเที่ยวก็มีเหมือนกันไงก็คือ รวยที่อืม
ดินอะเมื่อกี้ที่ผู้การภาคแปดบอก ผู้ใหญ่รงค์ไม่ค่อย
ชอบลูกเขยคนนี้เลยเพราะว่าอาจจะฐานะด้อยกว่าเลย
อยากจะให้เลิกกันซะกับลูกสาวเนี่ยนะฮะ แล้วมันจะ
เกี่ยวข้องไหมกับเหตุการณ์ที่อยู่ๆผู้ใหญ่ลงเนี่ยถูก
ลอบยิงอันนี้ต้องตรวจสอบครับเพราะถ้าย้อนกลับไปเมื่อ
ธันวาคมปลายปีที่แล้ว ผู้ใหญ่รงค์นี่เกือบตายนะฮะ
เกิดอะไรขึ้นคะ อ้าวเหรอถูกลอบยิงมาแล้วครั้งหนึ่ง แล้ว
ก็รอดปลอดภัยจนกระทั่งมาถูกยิงรอบนี้ครับตอนนี้อยู่
ระหว่างการตรวจสอบว่าเหตุการณ์ดังกล่าวกับเหตุการณ์
ล่าสุดเชื่อมโยงกันหรือไม่ คราวนี้ลูกสาวและน้องชาย
ของนายพรศักดิ์หรือว่าผู้ใหญ่เกราะครับบอกว่า พ่อเนี่ย
เหมือนกับลำดับศักดิ์ก็คือเป็นญาติห่างๆกับทางด้านของ บ้าน
ผู้ใหญ่รงค์นั่นแหละแล้วก็วันที่เกิดเรื่องเนี่ยพ่อจะไปคุย
ธุระที่บ้านผู้ใหญ่รงค์ก็ไม่รู้ว่าคนร้ายเนี่ยเขาจะบุกมายิงถล่ม
ที่ผ่านมาไม่ได้ทราบมาก่อนว่ามันมีเรื่องราวความขัดแย้งอะไรเกิดขึ้น
โดยเฉพาะระหว่างตัวผู้ใหญ่รงค์แล้วก็ลูกเขยที่เป็นตำรวจ
มั่นใจว่าพ่อเนี่ยเป็นผู้บริสุทธิ์ แต่กลับต้องมาตายในเหตุการณ์ครั้งนี้ครับ
รักพี่รักน้องไง ถ้าพี่น้องเดือดร้อนอะไรเขาก็จะเข้าไปดูแลตลอด เขาไม่ทิ้งกับพี่กับน้อง มันก็ต้องไปตามกระบวนการของกฎหมายนะครับ

แสดงความเสียใจด้วยกับทุกครอบครัวเลยนะครับ
ล่าสุดทีมข่าวไทยรัฐทีวีได้ภาพกล้องวงจรปิดครับ
ไล่ดูไปพร้อมกันครับคุณผู้ชมคุณมิ้นครับ
ภาพร้านค้าหน้าปากซอยห่างจากบ้านหลังที่เกิดเรื่องประมาณ สี่ร้อย เมตร
ช่วงเวลาประมาณ สิบโมงเช้าครับเมื่อวานนี้

ซึ่งเป็นเมียคนปัจจุบันผู้ใหญ่รงค์เนี่ยขี่มอเตอร์ไซค์ออกมา

เพื่อจะไปเติมรถอีกคันหนึ่งจอดอยู่ที่บ้าน
ระหว่างทางรถมอเตอร์ไซค์สตาร์ทไม่ติดก็เลยตะโกนเรียกชาวบ้านที่รู้จักให้มาช่วย
นี่นะฮะ นางนินทิพย์คนที่เดินมาข้ามถนนมาฝั่งนี้
จากนั้นครับเวลาผ่านไปไม่นานจะเห็นว่านางนินทิพย์เนี่ย
ใส่เสื้อสียีนใส่ผ้าถุงสวมหมวกใส่แว่นตา
เดินมาที่ร้านซ่อมรถมอเตอร์ไซค์แล้วก็บ่นว่าโอ้ยรถเสียสตาร์ทไม่ติด
จะมาซื้อน้ำมันก็คือจังหวะนี้ที่เดินข้ามมา ถัดมาครับ
ชาวบ้านช่วยกันสตาร์ทรถจนกระทั่งอ้าวรถกลับมาสตาร์ทติดเรียบร้อย
ผ่านไปอีกไม่กี่นาทีครับ นางนินทิพย์ ขี่มอเตอร์ไซค์ออกจากร้าน
ไปยังบ้านหลังที่เกิดเรื่องก็คือบ้านของผู้ใหญ่รงค์ ไม่เกินสี่ชั่วโมง
ชาวบ้านช็อกมากครับเพราะไม่คิดว่านี่คือภาพสุดท้ายที่จะได้เห็น
เพราะพอเธอขี่ออกไปแล้วไม่นานก็พบว่าถูกยิงตายครับ
มอเตอร์ไซค์สีแดงพบว่าเป็นรถของผู้ใหญ่เกราะนะฮะ
คาดว่า ผู้ตายคือนางนินทิพย์เนี่ยคงจะยืมออกมาขี่มาซื้อน้ำมัน
ไปเติมรถอีกคันที่น้ำมันหมด ทีนี้ไปดูภาพอีกมุมหนึ่งฮะ ค่ะ
ภาพกล้องวงจรปิดอีกมุมหนึ่งช่วงประมาณสักบ่ายสอง
รถเก๋งสีบรอนต้องสงสัยขับเข้าไปในซอยของบ้านผู้ใหญ่รงค์
อะคันนี้ฮะ สีบรอนซ์เทาเนี่ยนะฮะขับผ่านไปอะเข้าไปตรงจุดนั้น
ตรงเข้าไปก็จะเป็นบ้านผู้ใหญ่รงค์ แล้วชาวบ้านเขาบอกว่าได้ยินเสียงปืนดัง
หลายนัดติดต่อกันนะฮะ เวลาตอนที่รถเข้าไปในซอยเนี่ย
ประมาณสักบ่ายสองนะฮะเวลาอาจจะไม่ได้ตรงกันกับกล้องวงจรปิด
เพราะว่าเวลาในวงจรปิดจะเร็วกว่า ต้องนำกล้องวงจรปิดตัวนี้ครับ
ไปเทียบเคียงกับกล้องของบ้านผู้ใหญ่รงค์ ที่เห็นว่ามีรถเก๋งสีเทาคนร้าย
ขับเข้ามาจอดก่อนจะไปยิงถล่มบ้าน
ใช่รถคันเดียวกันหรือไม่เทียบภาพให้ดูสองจอแบบนี้เลยครับ
คุณผู้ชม ต้องไปเช็ค สำหรับคดีนี้นะครับ
ผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติสั่งให้ผู้การภาคแปดเร่งคลี่คลายคดี
โดยด่วนและจับกลุ่มคนร้ายให้ได้โดยเร็วเนื่องจากว่าผู้ก่อเหตุเป็นตำรวจในพื้นที่
พนักงานสอบสวนอยู่ระหว่างรวบรวมพยานหลักฐานเพิ่มเติม
เตรียมขอสารออกหมายจับผู้ก่อเหตุในเบื้องต้นนะฮะดาบตำรวจอรรถพร
และอีกหนึ่งคนคือนายมานพว่างงานในข้อหาร่วมกันฆ่าผู้อื่นโดยเจตนานะครับ
ซึ่งบรรยากาศวันนี้ที่บ้านของผู้ตายนะคะบ้านของนางสาวนินทิพย์
ภรรยาผู้ใหญ่รงค์ค่ะครอบครัวก็จะเตรียมสถานที่รอรับศพ
ทีมข่าวได้คุยกับน้องสาวผู้ตายนะคะทุกคนสายหน้าแล้วพูดว่ายังไงรู้ไหมคะ
ว่าไงฮะ เตือนแล้วจริงจริง คือทุกคนเตือนพี่สาวแล้วอะค่ะ
เพราะรู้ว่าผู้ใหญ่รงค์เนี่ยแกมีปัญหากับหลายคน
คืออย่าว่าแต่ลูกเขยเลยแกก็มีเรื่องมีราวกับหลายคนอยู่
ครอบครัวเองก็เป็นห่วงบอกว่าเออคือไม่ได้ขอให้เลิกกันหรืออะไรหรอก
แต่ว่าย้ายกลับมาอยู่บ้านดีไหมเผื่อถ้าเกิดมันมีอะไรเกิดขึ้น
มีใครจะมาเอาเรื่องเอาคืนอะไรเนี่ยกลัวว่าพี่จะโดนลูกหลงไปด้วย
ก็ไม่คิดเลยว่ามันจะเกิดขึ้นจริงอะค่ะ
เคยพูดกับมันเหมือนกันอะ แล้วมันก็บอกว่า
ถ้ามันมาอยู่บ้านแล้วก็จะอยู่กับพี่รง
มันพูดแบบนี้ พี่ก็ไม่พูดอะไรเลย
พอมันพูดแบบนี้มันบอกว่ามันสงสารพี่รง
ไปอยู่กับคนที่เกเรก็จะเป็นเรื่องใช่ไหม พี่ก็ไม่รู้ว่าเขาจะมีเรื่องกับคนนู้นกับคนนี้
คือพี่พูดหมู่รวมไปพี่ก็บอกว่ากลับมาอยู่บ้านกลับมาอยู่บ้าน
แบบนี้เดี๋ยวถ้ามีเรื่องยังไงเดี๋ยวโดนไปด้วยนะพี่พูดแบบนี้
แล้วมันบอกว่าโอ๊ยไม่มีหรอก
ส่วนที่บ้านของนายพรศักดิ์หรือผู้ใหญ่เกราะนะคะญาติและครอบครัวก็อยู่ระหว่างการจัดเตรียมสถานที่รอรับศพจากนิติเวชมาสวดพระอภิธรรมคืนนี้คืนแรกเหมือนกันนะคะ
แน่นอนว่าทุกคนอยู่ในอาการโศกเศร้าแล้วก็ยังทำใจไม่ได้กับการจากไปแบบกระทันหันแบบนี้ค่ะ
ในขณะที่งานศพของผู้ใหญ่รงค์นะครับเป็นอีกหนึ่งคนที่โดนยิงตายในเหตุการณ์อุกอาจครั้งนี้
ครอบครัวรับศพมาตั้งบำเพ็ญกุศลที่บ้านครับในพื้นที่หมู่หนึ่งตำบลบางงอนนะครับ
ชาวบ้านก็มาร่วมไว้อาลัยกันจำนวนมาก
ทีมข่าวของเราได้คุยกับหลานสาวของผู้ใหญ่รงค์ครับบอกว่า
ที่ตำรวจบอกว่าคนร้ายเข้ามาพูดคุยก่อนที่จะลงมือก่อเหตุญาติญาติคิดว่าไม่น่าใช่
เพราะถ้าหากว่าดูจากพฤติการเนี่ยวงจรปิดตอนที่เขามาถึงเนี่ยเขามาพร้อมกับปืนหรือเปล่า
แล้วคือเข้ามาปั๊บเนี่ยก็กราดยิงทันทีโหดร้ายมากไม่น่าจะมีการพูดคุยกันก่อนนะ
ปมปัญหาที่ตำรวจบอกว่าผู้ใหญ่รงค์ไม่ปลื้มลูกเขยเนี่ยญาติก็บอกว่าไม่รู้
ไม่เคยสอบถามเรื่องนี้เลยลองฟังครับ
ปัญหาที่เกิดขึ้นไม่ได้เกิดจากผู้ใหญ่รงค์แล้วก็ป้าพาแล้วก็น้าแตงนินทิพย์เพราะว่าทั้ง
สาม คนใช้ชีวิต อยู่ด้วยกันมาปกติหลายปีเกือบสิบปีแล้วไม่ได้มีปัญหาอะไรกันเห็นภาพใช่ไหมคะที่เขามาแชร์กันอะคือมันไม่มีทางที่จะเจรจาได้อยู่แล้วมันจะเป็นการเจรจาไม่ได้อยู่แล้ว
ใช่ค่ะเพราะทุกคนก็เห็นภาพที่ออกไป
ใช่ค่ะเขาหมายที่จะเอาชีวิตตั้งใจเลย
ตอนนี้เนี่ยญาติญาติเขาเป็นห่วงความปลอดภัยของนางสาวพนิดา
พนิดาคือใครพนิดาคือลูกสาวของผู้ใหญ่รงค์ครับ
เป็นลูกที่เกิดกับเมียคนแรก
ตอนนี้ผู้ใหญ่รงค์เนี่ยเขาเลิกรากับเมียคนแรกแล้ว
ก็มีเมียคนปัจจุบันก็คือนางแตงคนที่โดนยิงตายด้วยในเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น ค่ะ
ไม่รู้เหมือนกันว่าพนิดาตอนนี้เป็นตายร้ายดียังไง
ยังไม่มีใครติดต่อได้ถูกบังคับไปหรือเปล่า
หรือว่ายินยอมหนีไปด้วยก็อยากให้นางสาวพนิดาเนี่ยมากราบศพพ่อเป็นครั้งสุดท้าย
แล้วเมื่อกี้ที่เขาบอกอะครับ ญาติญาติเขาก็ไม่อยากจะเชื่อว่าเอ๊ะ
จะมีปมปัญหาเรื่องที่ว่ามีเมียสองคน
เพราะว่าจริงแล้วต่างฝ่ายต่างก็รู้กันอยู่แล้วว่าผู้ใหญ่รงค์เนี่ย
คือพอเลิกรากับเมียคนแรกแล้วก็มาแต่งงานใหม่อยู่กินกับนางนินทิพย์หรือว่านางแตงผู้ตายมานานแล้วนะ
ดังนั้นตอนนี้เขาเป็นห่วงมากครับ
ดังนั้นเดี๋ยวรอติดตามนะฮะตำรวจเตรียมขอสารออกหมายจับเบื้องต้นคือสองคนก่อนนะ
ก็คือดาบตำรวจอัธพรแล้วก็อีกคนหนึ่งนะฮะนายมานพว่างงานคนนั้นนะครับ